อันตรายฝากเอาไว้ด้วยนะคะเช้าแบบนี้
อันตรายเหมือนกันอีกหนึ่งเรื่องโจรในคราบนักบุญค่ะ

ใช่เหตุเกิดที่ตึกทิปโก้พระรามหกนะคะ
เป็นคนที่ไปอาสาที่จะไปช่วยเหลือ
ปรากฏช่วยช่วยคนบาดเจ็บอยู่เอาทรัพย์ไปเฉยเลยค่ะ

กลุ่มคนอาสากู้ชีพกู้ภัยไทยแลนด์นะคะ

เหตุการณ์ที่อาสากู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือ
ผู้ประสบอุบัติเหตุที่นอนบาดเจ็บอยู่กลางถนนค่ะ
หากสังเกตดีๆจะเห็นสิ่งผิดปกติในภาพ
โดยกล้องสามารถจับภาพชายคนนึง
ที่สวมเสื้อวินมอเตอร์ไซค์กำลังฉกทรัพย์ค่ะ

ก่อนที่จะขโมยทรัพย์สินของผู้บาดเจ็บไปอย่าง

อันนี้แบบเป็นภาพ พอดีเลย ขยายให้ดูอ๋อนี่ไง เอาไปแล้ว

หลังเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ก็ถ่ายภาพคนร้ายเอาไว้ได้

ก็เข้าแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจนครบาลบางซื่อนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับสารภาพกับตำรวจ

ก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบครั้งด้วยกันค่ะ
นี่แหละตอนนี้ก็ดำเนินการเรียบร้อยนะคะ
นำตัวฝากขังสารอาญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับโจรในคราบนักบุญรายนี้
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมระวังกันด้วยนะคะ

บางครั้งก็ไว้ใจคนไม่ได้เสมอไป
บางทีเราเจ็บอยู่ใครจะไปคิดเนาะว่าจะทำได้ลงคอ
ซ้ำเติมอีกซ้ำเติมผู้บาดเจ็บอีก